ไปดูเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางกันหน่อยนะครับ
ผัวเมียคู่หนึ่งเนี่ยก่อนจะนอนเขาทะเลาะกัน
แล้วปรากฏว่าฝ่ายชายเมาขาดสติ
ใช้หมอนค่ะคุณผู้ชมไปกดหน้าเมีย
จนกระทั่งเมียขาดอากาศหายใจแล้วเสียชีวิตในที่สุด
ตอนแรกตอนที่เกิดเรื่องฝ่ายชายก็กะว่าจะฆ่าตัวตายตาม
แต่ก็กลัวค่ะใจไม่ด้านพอใจไม่สู้พอ
หลบหนีไปนะคะทิ้งลูกน้อยวัยเจ็ดขวบ
ให้นั่งเฝ้าศพแม่คนเดียวจนถึงเช้าอะค่ะ
ส่วนนี้คือภาพบรรยากาศงานศพของผู้ตาย
ก็คือนางสาวรุ่งธิวาชุ่มทิอายุสามสิบห้าปี
แน่นอนนะคะว่าบรรยากาศก็โศกเศร้าแบบนี้นะคะ
ญาติร้องห่มร้องไห้แบบนี้ค่ะก็ไม่คิดแล้วค่ะ
ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าผู้ตายเนี่ย
ถูกสามีก็คือนายนิรันดิกันฟองใช้หมอนกดทับใบหน้า
จนกระทั่งผู้ตายเสียชีวิตบนที่นอน
นายนิรันดิ์เนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จหลบหนีไปนะคะ
จดหมายไว้ให้ดูต่างหน้าในจดหมายเนี่ย
คุณผู้ชมสารภาพบอกว่า ตัวเองเป็นคนก่อเหตุ
เนื่องจากบันดาลโทษะขาดสติเพราะว่ามืนเมา
และตกลงกับฝ่ายภรรยาไม่ได้ขอชดใช้กรรมด้วยชีวิต
เชือกนี้ค่ะที่บอกว่าเขาจะฆ่าตัวตายหลังจากที่
หมอนกดไปที่ใบหน้าภรรยากะว่าจะฆ่าตัวตาย
เชือกนี้แหละเป็นประจักษ์พยานอย่างดีเลย
ตอนแรกว่าจะผูกคอฆ่าตัวตายตาม หนีไปค่ะ สุดท้ายคือ ไม่กล้า
ไม่กล้าปล่อยให้ลูกน้องลูกน้อยอายุเจ็ดขวบ
เฉินโชคชะตากรรมแต่เพียงผู้เดียวนอนกอดศพแม่ทั้งคืนเลยค่ะ

ไม่รู้ว่าแม่ตายแล้วก็อยู่แบบนั้นจนเช้านะคะ
ทีนี้ไปสอบถามน้องแก้มป่องอายุเจ็ดขวบลูกสาวของผู้ตาย
เล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนที่จะนอนเนี่ยนะคะ
ก็ดูละครกับคุณแม่จนกระทั่งหลับไป
พอตื่นเช้าขึ้นมาเห็นแม่เนี่ยห่มผ้าคล้ายกับว่าคนหลับแต่ปลุกยังไง
คุณแม่ก็ไม่ตื่น ตัวคุณแม่เย็นมากเหมือนคุณแม่ไม่สบาย
ตัดสินใจลงไปขอความช่วยเหลือจากคนข้างบ้าน
แล้วไปตะโกนบอกว่าแม่กุ้งเป็นอะไรไม่รู้แม่กุ้งเป็นไข้แม่กุ้งตัวเย็นไปหมด
ลูกสาวพูดแบบนี้กับคนข้างบ้านนะคะ ทีนี้เราไปสอบถามพี่สาวของผู้ตายก็คือ
นางรุ้งนภาจันล่าอายุสามสิบเก้าปีก็ร้องห่มร้องไห้เปิดเผยกับทีมข่าวเราแบบนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่าตัวเธอเองเป็นคนลงทุนเปิดร้านโทรศัพท์ให้กับน้องสาวเป็นคนดูแล
แล้วก็จะมีการโทรคุยกับน้องสาวเกือบทุกวี่ทุกวัน
แต่ก็ไม่ได้ถามเรื่องของครอบครัวนะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
และไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับคนในครอบครัวอยากถามคนก่อเหตุผู้ต้องหาคนร้าย
ก็คือสามีของน้องสาวสามีของผู้ตายเนี่ย ว่าฆ่าน้องสาวของตัวเองทำไม
น้องสาวของตัวเองตายไปแบบนี้แล้วหลานสาวอายุเจ็ดขวบเนี่ย
ใครจะดูแลใครจะรับผิดชอบแล้วหลานจะอยู่ยังไงฟังเสียงพี่สาวของผู้ตายค่ะ ก่อนตายก็คุยกัน
ไลน์หากันทุกวันอยู่ค่ะเคยถามเลยว่า อยู่กับผู้ชายคนนี้ชีวิตเป็นยังไงมีความสุขไหมทะเลาะกันไหม ไม่เคยถามน้องเลย แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับน้องด้วยค่ะ อยากจะบอกว่า กลับมามอบตัวได้ไหมอมามอบตัว ยากถามเขาว่าทำไมทำกับน้องอย่างนี้